ดูร้านสเต็กที่ราชบุรีกันหน่อยค่ะเหลืออดเหลือทนแล้วจริงจริง
ต้องขึ้นป้ายไวนิวใหญ่ประชดโจรนะคะบอกหมดตูดแล้วโว้ย
ไว้แบบนี้เลยเพราะว่าโจรขึ้นหลายรอบมากนะคะ
ขึ้นแล้วก็ขนข้าวขนของไม่ได้เอาไปแต่ทรัพย์สินนะ
ข้าวของอะสายยงสายยางเอาไปหมดเลยคุณผู้ชมไม่รู้จะเอาไปสร้างบ้านใหม่หรือว่าอะไร
เอาไปดูกันหน่อยค่ะจุดเกิดเหตุนะคะก็คือร้านสเต็กโคตรแจ่ม
ตั้งอยู่ริมถนนสายบายพาสเลี่ยงเมืองตำบลพงสวายอำเภอเมืองราชบุรี
ต้องขึ้นป้ายใหญ่เบอร์เริ่มเทิมแบบนี้ค่ะประกาศขุนโจรทั้งหลาย
ณตอนนี้ของที่ร้านไม่เหลือแล้วครับ รอบแรก สามสิบ มีนารอบสอง ยี่สิบ พฤษภาพอเหอะ
หมดแล้ว เออพอเหอะ นางชนะนาเตียวสิริเจ้าของร้านแล้วก็นายทเทพเตียวสิริลูกชายเนี่ย หมดตุนแล้วโว้ย
พาผู้สื่อข่าวไปเดินดูร่องรอยคนร้ายที่ทิ้งหลักฐานเอาไว้นะคะ
ตั้งแต่การทุบงัดผนังกั้นข้างร้านสายไฟที่ถูกตัดเป็นท่อนท่อนอุปกรณ์ต่อซิงค์น้ำถูกถอด
ข้าวของต่างแม้แต่ถังแก๊สเงินในตู้เซฟพระเครื่องหายเกลี้ยงเลย
มูลค่าเนี่ยรวมรวมแล้วกว่าหนึ่งแสนบาทตอนนี้ที่ร้านไม่เหลืออะไรเลยค่ะ
เงินทุนที่จะนำมาซื้อของเปิดร้านก็ไม่มีแจ้งความกับตำรวจไว้แล้ว
เรื่องก็ยังเงียบไม่คืบหน้าเลยเลยตัดสินใจเขียนป้ายบอกเลยละกันว่า
ถ้าอยากจะกลับมาอีกไม่ต้องคิดเลยจ้ะไม่เหลืออะไรให้ขโมยอีกแล้ว
เจ้าของเห็นใจยังไม่เก็บค่าเช่าร้านที่เช่าอยู่เดือนละหกพันบาทนะให้อยู่ไปก่อนจนกว่าจะเปิดใหม่ได้
ก็เป็นกำลังใจให้ไปฟังเขาหน่อยซิว่าอะไรมันหายไปบ้างเนี่ย คือหนึ่งได้เครื่องเครื่องดูดฝุ่นนะครับเครื่องดูดฝุ่นแล้วก็มีเตาปิ้งย่าง
นะครับ แล้วก็มีเครื่องเครื่องสไลด์น้ำแข็ง หิมะนะครับนะ สายไฟฟ้า อ่านะ ครับ หลอด ทั้งหลอดไฟทั้งสายไฟหมดเลย นะครับ แล้วก็มาเอากระมังไปด้วยใช่ แล้วก็สายไฟฟ้า ที่เราออกตามนัดน่ะ ไป หมดทั้ง ตะกร้าเลย อืม
สายรดน้ำก็ไปด้วย สายยางรดน้ำ

คือเหมือนไม่คิดจะไปเดินห้างซื้อของเข้าบ้านแล้วอะ

พันธุ์ตำรวจเอกอภิชาติพุทธบุญนะครับ
ผู้อำกับการสพเมืองราชบุรีบอกว่าเออตอนนี้รู้เรื่องแล้วล่ะ
อยู่ระหว่างให้ชุดสืบสวนเข้าตรวจสอบที่ร้านอีกครั้งนะ
จะไปเก็บหลักฐานและข้อมูลต่างที่คนร้ายทิ้งร่องรอยเอาไว้
แล้วจะเร่งสืบสวนติดตามหาตัวมาดำเนินคดีโดยเร็วค่ะ